จากเหตุการณ์ที่มีเด็กน้อยเด็กผู้หญิงอายุเพียงสองขวบ
ที่เขาว่ากันว่าถูกผีแกล้ง
แล้วบอกพ่อว่าพ่อพ่อพี่แกล้งหนูพี่แกล้งหนูอะไรแบบนี้
แต่ว่าทุกคนก็ไม่เห็นว่ามีคนอื่นไปเล่นกับน้อง
ถูกต้องสุดท้ายน้องก็ช็อกแล้วก็หมดสติไป
ชาวบ้านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นผีที่มาเล่นกับน้องมาแกล้ง
แต่บางส่วนก็ไม่เชื่อมีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อ
นี่เจ้าหน้าที่เขาช่วยกันปั๊ม หัวใจจังหวะที่ช็อกไป เนี่ยใช่
ก่อนจะช็อกนี่คือน้องพูดมาพ่อพี่แกล้งหนูพ่อพี่แกล้งหนู
พี่คนนั้นก็หมายถึงมีผีนะฮะไปแกล้งน้อง
ว่าน้องเล่นคนเดียวไม่ได้มีคนอื่นไปเล่นด้วย
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านหลังนี้ครับ
บ้านเลขที่ สามร้อยยี่สิบสองทับสามเจ็ดเจ็ด หมู่ แปด ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี
อีกครั้งหนึ่งแล้วครับหลังที่เหตุการณ์มันผ่านพ้นไป
เมื่อวานทั้งวันเนี่ยพบว่าบ้านปิดเงียบนะ
แต่ว่ามีการเปิดไฟหน้าบ้านไว้หนึ่งดวงคือดวงนี้นะครับ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งครับเล่าให้ฟังบอกว่า
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยทางครอบครัวของน้องได้กลับมาบ้าน
ช่วงกลางดึกแล้วก็เช้าก็ออกไปออกไปไหนก็ไม่ทราบ
ไม่ได้มีการสอบถามอาการของน้องว่าเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ก็พอจะสังเกตได้ว่าเปิดไฟหน้าบ้านตลอดทั้งวันทั้งคืนให้มันสว่างเอาไว้
ส่วนตัวเขาเนี่ยเขาเคยเจอเรื่องลี้ลับเหมือนกัน
เพราะบ้านตัวเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านของน้อง
แล้วมันเป็นทางสามแพ่งพอดี ทางสามแพ่งก็ร่ำลือกันว่า
มันจะมีเป็นทางผ่านของวิญญาณทาง เออทางผีผ่านทางไม่ดีมารวมกันอะไรแบบนี้นะฮะ ทางผี ผ่าน
มีวันหนึ่งเขาบอกว่าสักสามสี่ทุ่มคุณผู้ชม
กำลังจะเข้าบ้านอยู่แล้วตาเนี่ยเหลือไปเห็นที่กำแพงของบ้าน
มีหัวของบางอย่างซึ่งคิดว่าไม่น่าจะเป็นหัวคน
ไปเกยอยู่บนกำแพง แล้วมีแต่หัวไปเกยอยู่บนกำแพง อ๋อ
ไม่เห็นตัวเออพอเพ่งสังเกตไป
ดำแล้วเห็นหน้าไม่ชัดไม่ชัดเขาบอกว่าผีชัดแน่
มันต้องเป็นผีแน่อะไรแบบนี้นะฮะ

บ้านหลังนี้ น่าจะเข้าบ้านไม่ได้
เห็นแค่หัวผาดกำแพง
น่า ดึกครับ น่าสามสี่ทุ่มได้เพราะว่าคนเขานอนหมดแล้ว
ก่อนที่จะมีคนมาอยู่บ้านหลังนี้

ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือผีก็ไม่ทราบ
นะครับทีมข่าวของเราเองก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านอีกอีกหลังหนึ่งแล้วกัน

ส่วนภาพที่ทีมข่าวเราบันทึกภาพได้

เคลื่อนไหวอยู่คล้ายกับคนมา
เปิดประตูคล้ายกับคนไปส่องดู

คุณผู้ชมนี่เห็นไหม เนี่ย อันนี้ใช่ไหม ในวง

เพราะว่ามันไม่รู้ว่าเป็นเงาของใคร
ยังไม่สามารถจะหาคำตอบได้ว่า
บางอย่างที่เดินอยู่ในบ้านนี้

สำหรับบ้านของน้อง

ก็คือแจ็คจิ๋วนะฮะบอกว่า

มีประตูตรงกับประตูหน้าบ้าน

ข้างในบ้านกับหน้าบ้านมันตรงกัน
โบราณถือว่าเป็นทางผีผ่าน

อาจจะมีการบูชากุมารทอง

ของของเจ้าของบ้านเดิมก็เป็นได้

ไม่ได้ทำพิธีเชิญเข้าไปด้วยนะว่าอย่างนั้น
แล้วก็สิ่งเหล่านั้นยังอยู่ในบ้านนี้
แล้วครอบครัวของน้องเนี่ยก็เพิ่งไปซื้อต่อมาแล้วก็เลย
ไม่ได้มีการทำพิธีอะไรต่างนานาก็เลย

ทางแก้มีเหมือนกันเขาบอกว่าให้ย้ายหัวนอนกับเตียง
รวมทั้งข้าวของทุกอย่างให้มันสลับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเช่นตู้โต๊ะกินข้าวเปลี่ยนทิศใหม่ซะ
เปลี่ยนทิศโต๊ะหมู่บูชาทั้งหมดให้มันเป็นเหมือนเป็นการย้ายบ้านใหม่
เปลี่ยนให้มันใหม่ทั้งหมดแล้วก็ใช้น้ำมะพร้าวล้างพื้นทางเข้าประตูบ้าน
เพราะน้ำมะพร้าวมันคือสะอาดใช่ไหมก็ล้างกันไปนะฮะ
ทำการพรมในที่ต่างของบ้านเช่นมุมมืดของบ้าน
ที่นอนประตูทุกบานเลยกระจกเงาทุกอย่างพรมให้หมดเลยนะฮะ
แล้วก็เอาน้ำมะพร้าวเนี่ย ล้างพื้นประตูบ้านเนี่ยนะฮะล้างให้หมดเลย
ทั้งทางเข้าทางออกล้างให้หมดแล้วก็จุดทูปห้าดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกว่า
ขอให้ดูแลไปด้วยกันอย่าไล่ขอแค่มาอยู่
แล้วก็จะทำให้อยู่ได้แล้วก็จะรวย อันนี้เป็นคำแนะนำจากแจ็คจิล ค่ะ
เป็นกูรูเรื่องของกุมารทอง อย่างน้อยก็เป็นเพื่อความสบายใจของคนในบ้าน
ทำแล้วสบายใจแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลด้วย